ปีหน้าถ้าต้องหาเงินเพิ่มให้ได้เดือนละ

พ่อค้าแม่ขายเขามีเทคนิคกันยังไง
อาชีพหลักๆเลยก็คือค้าขาย
แต่ว่าอยากจะมีรายได้เสริมพิเศษ
ก็เลยเอามะขามแช่อิ่มมาวางขายที่หน้าร้าน
เดือนนึงก็เฉลี่ยก็ตก สองพัน กว่าบาท
หลังจากเก็บร้านแล้วก็ไปขายของที่ตลาดนัด
ขายแชมพูป้องกันผมร่วงเป็นงานเสริม
วันหนึ่งจะมีรายได้ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท
เดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองถึงสามพัน บาทเป็นอย่างต่ำค่ะ
ขายเช้าเย็นก็กลางคืนก็ไปขับแท็กซี่

สรุปก็เดือนละหมื่นกว่าบาทพอได้อยู่ฮะครับ
อาชีพเสริมของผมก็คือขายของออนไลน์ครับ

รายได้ตกแล้วอาทิตย์หนึ่งผมได้ประมาณพันถึงสองพันบาท
ก็ถ้าเป็นเดือนนึงก็จะได้ประมาณ แปดถึงเก้าพัน ครับ
เปิดร้านโชห่วยตรงเนี้ยครับ แต่ผมมีอาชีพเสริมนะครับ
ก็คือขายสัตว์น้ำอยู่ที่จตุจักรครับ
รายได้ต่ออาทิตย์ก็ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ
รวมๆเดือนหนึ่งแล้วก็ สามสี่หมื่นบาทครับ
แหมทำได้เกินพันกันไปเยอะเลย

ปีหน้าคิดหาวิธีทำตังค์เพิ่มกันหรือยังครับ